ไปดูดอกไม้ที่สวยงามนะฮะนั่นก็คือดอกข้าวพรรษานั่นเองนะครับ
หลายพื้นที่ก็มีดอกไม้ชนิดนี้ที่สระบุรีเขาเรียกดอกข้าวพรรษา
แต่ว่าที่อื่นอาจจะมีชื่อเฉพาะของเขานะครับ
แต่ว่าถ้าโดยรวมแล้วดอกนี้ชื่อว่าดอกหงเหินนี่สวยงามจริงนะครับ
ไปดูความสวยงามนี่ที่สวนสัตว์เชียงใหม่นะครับ
พาชมดอกข้าวพรรษาหรือว่าดอกหงเหินที่ชาวเชียงใหม่เรียกว่า

ช่อนี้เป็นสีม่วงมีดอกปลายเป็นสีเหลือง
กำลังออกดอกเบ่งบานอยู่บนเนินเขาตรงข้ามลานจอดรถ
เลยจุดแสดงแมวน้ำภายในสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับ
รวมทั้งที่บริเวณวัดกู่ดินขาว
ซึ่งเจ้าหน้าที่นำต้นพันธุ์มาปลูกไว้เมื่อ สองถึงสาม ปีก่อนนี้นะครับ
แต่ในปีนี้มีความพิเศษตรงที่ออกดอกในวันเข้าพรรษาพอดีนะครับ
มีความสวยงามผสมไปกับพันไม้อื่น
ทำให้เป็นอีกไฮไลท์ของการท่องเที่ยว
อีกอย่างหนึ่งในช่วงสามเดือนของเทศกาลเข้าพรรษานี้นะครับ
นักท่องเที่ยวก็จะได้สัมผัสและก็ร่วมถ่ายภาพ
กับดอกข้าวพรรษาที่กำลังบานสะพรั่งได้อย่างเต็มอิ่ม

เป็นไม้ดอกเมืองร้อนเกิดในป่าร้อนชื้น
พบในไทยพม่าเวียดนามภายใต้ร่มเงาไม้ใหญ่

มีชื่อเรียกแตกต่างกันไปในตามท้องถิ่นต่างนะครับ

เชิดอย่างนี้หน่อย
อยากเห็นแบบคือสีม่วงแต่อาจจะห่างกันหน่อย
น่าจะในช่วงสัปดาห์ถัดไปน่าจะมีมากกว่านี้
จะมีดอกออกมานะครับ